ก็ได้จัดอันดับ ห้า เหตุการณ์ที่สุดในย่านอาเซียน
ซึ่งใน ห้า เหตุการณ์นี้ค่ะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลไทย สอง เหตุการณ์ด้วยกันค่ะ
ก็เผยแพร่บทความ ห้า ที่สุดของวงการฟุตบอลอาเซียนปี สองพัน
ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลไทยถึงสองเหตุการณ์ด้วยกันค่ะ
อันดับแรกนะคะก็คือการคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ห้าได้เป็นชาติแรกในภูมิภาคนี้
ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมค่ะก็คือยิงไปสิบห้าประตูเสียเพียงแค่สี่ประตูตลอดรายการนะคะ
ขณะที่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็คว้าตำแหน่งดาวซันโวด้วยผลงาน หก ประตูค่ะ
ทั้งนี้นะคะ เควิน เลอองค่ะ เจ้าของบทความชิ้นนี้ก็กล่าวว่า
ทีมชาติไทยช้างศึกจะต้องไม่หยุดอยู่แค่การเป็นเจ้าอาเซียน
แต่ต้องยกสถานะขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของเอเชียทีมใหม่
โดยเริ่มจากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ในเกมที่เหลืออยู่ปีหน้านี้นะคะ
รวมถึงเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ที่ได้สิทธิ์ไปเล่นในรอบสุดท้ายแล้วค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ของวงการฟุตบอลไทยที่เป็นที่สุดแห่งอาเซียนในปี สองพันสิบ
คือการย้ายทีมของธนบูลเกษารัฐจากเมืองทองยูไนเต็ดไปสู่เชียงรายยูไนเต็ด
ด้วยค่าตัวที่สูงถึง ห้าสิบ ล้านบาท
ซึ่งก็ถือเป็นสถิติใหม่ของไทยลีกนะคะแทนที่ธีราทรบุญมาทันที่ย้ายจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอยู่กับเมืองทอง
ค่าตัว สามสิบห้า ล้านบาท แล้วก็กลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในอาเซียนอีกด้วยค่ะ
โดยเควินเลอองก็ระบุนะคะว่าในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีของธนบูรณ์บวกกับการเล่นได้ทางมิดฟิลด์ตัวรับและก็กองหลังถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ ไม่อยากพลาด